พาไปดูเรื่องที่มันอาจจะเป็นความหวังของใครหลายคนกันดีกว่า
ไปเลยที่นครศรีธรรมราชนะคะ
พาไปที่วัดเจดีหรือว่าวัดเจดีไอ้ไข่เมืองคอนค่ะ
ใกล้วันที่หนึ่งใกล้วันที่สิบหกเมื่อไหร่
แม่บรรดาผู้ศรัทธาในโชคลาภและตัวเลข
ก็จะแห่กันมาเยอะไปหมดเลยนะคะ
มาขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่บ้างล่ะ
มาแก้บนจุดประทัดถวายน้ำแดงชุดทหารของเล่นอะไรกันบ้างล่ะ
สายถูเขาเรียกกันว่าอลาดินวัดเจดีอะคุณ
ถูตะเกียงสายถูก็ถูตะเกียงอะไรอย่างเงี้ยถูตะเคียนถูตะเคียน
เขาก็มาห้อมล้อมทาถูสองเลขที่ต้นตะเคียนทองนะคะ
ที่อายุร้อยปีอย่างตั้งอกตั้งใจ
งานนี้เขาบอกว่าใครจองมุมไหนมีจินตนาการอย่างไร
ก็จะได้สิ่งที่คุณคิดไว้ไปครอบครองนะคะ
บอกว่างวดนี้นะเงียบมาก
เงียบในที่นี้คือเขาเก็บงำเบาะแสกันมากเลย
เขาไม่แบ่งใครเลยเขากลัวเลขเคลื่อนกันนะคะ

ใช่เพราะว่าเขาเก็บกันนิ่งแบบ
ไหมดูสีหน้าสีตาสิคุณแต่ละคนเนี่ย
ก็พยายามมองของเพื่อนข้างที่ถูเหมือนกันนะแต่ไม่เห็น

เออก็อะแล้วแต่นะคะ
ต่อกันที่สุโขทัยที่อำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ
สำรวจแผงลอตเตอรี่กันสักนิดนึง
พ่อค้าแม่ค้าบ่นอุบเลยว่าโอ๊ยงวดนี้ไม่คึกคักเท่าที่ควรเลย
ลูกค้าน้อยกว่างวดที่ผ่านมาอีก

ตอนนี้ต้องยอมขายเงินเชื่อให้ลูกค้าประจำไปกว่า สามหมื่น บาทแล้วค่ะ
แต่ก็ยังคงมีเลขเด็ดที่ลูกค้าถามหาอยู่นะ
เป็นเลขเกี่ยวข้องกับพระสุนทรธรรมาพร
หรือว่าเจ้าคุณบำเน็ตเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
ราชวรวิหารหรือว่าวัดพระปรางนะคะ
ท่านเพิ่งจะมรณภาพจากอุบัติเหตุพลัดตกแม่น้ำยม
วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

แล้วก็เลขอายุท่านท่านอายุ

แล้วก็เอาเลขพรรษาบวชของท่านคือห้าสิบแปด
ก็เอาไปลองเสี่ยงโชคกันเขาบอกว่าตอนนี้เลขพวกนี้เกลี้ยงละ
วันนี้เลขอะไรที่คนศรีสัตว์ถามซื้อเยอะๆ